อยากให้คุณผู้ชมช่วยหน่อยว่ารถคันนี้ ชนเองหรือว่ามีคู่กรณี
อ่า ดอมว่าไงดอมว่าไง เขาก็เหมือนพุ่งไปชนเองเหรอ?
น้ำแข็งว่าเขาร่วงไปเองนั่นไหนอันไหนคู่กรณี เออ

กล้องวงจรปิดของโรงงานคุณผู้ชมแม้มันจะไกลสักหน่อย

คนขี่รถจักรยานยนต์มาตามทางครับแล้วก็ลงข้างทางไปชนเสาไฟฟ้าก่อนนะ
เสียชีวิตเลยนะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะ
นะครับเหตุเกิดบนถนนสาย ยี่สิบสอง อุดรธานีสกลนครฝั่งขาเข้าตัวเมืองอุดรธานี
เมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ทราบว่าผู้เสียหายนะครับผู้เสียชีวิตขออภัย
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวอภิวัลหานรงค์เธออายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเอง
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงอย่างละเอียด
สรุปได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีคู่กรณี
คาดว่าผู้ตายน่าจะหลับในแล้วก็พุ่งชนเสาไฟส่องสว่างจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ยังบอกอีกว่าตอนแรกชาวบ้านแจ้งบอกว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้เหมือนน่าจะมีคู่กรณี
แต่พอตรวจสอบทางกายภาพแล้วมันไม่มีรอยเฉียวชนคุณผู้ชม
ไม่มีร่องรอยการเบรกจึงเชื่อว่านะครับ
ไม่น่าจะเกิดจากยานพานะอื่นและคาดว่าคนขี่น่าจะหลับในไอ้

ว่าชาวบ้านตกใจแล้วจอดดูเหตุการณ์เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ